อีกสามแล้วกัน อีกหนึ่งไม่ได้อีกสามอันนี้ก็ต้องใช้คำว่าไปสนิทกันตอนไหนจริงแหละ
เพราะว่ามีเพจดังเขาเปิดประเด็นออกมาว่าเห็นนักแสดงหนุ่มวิกพระรามสี่หน้าเข้มจูงมือกับสาวน้อย

ดูรูป รูปขึ้นขนาดนี้ มาแล้ว

จรนนี่แหละเขาเดินจูงมือกระหนุงกระหนิงมากับใครนี่คนข้างแก้วจริญญา

ไปรู้จักกันตอนไหนนี่แหละสงสัยเหมือนกันไม่รู้อะไรยังไงนะคะ
สำหรับคู่นี้คุณท็อปจรนแล้วก็แก้วจริญญาคือก่อนหน้านี้เราก็ทราบกันดีว่าคือต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีหวานใจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ
แต่จู่กลับมีกลิ่นกลิ่นโชยมาเขาบอกกลิ่นโชยมาว่าฝ่ายชายคุณท็อปค่ะสบั้นรักอดีตแฟนสาวไฮโซมิ้น
โดยไม่ขอเปิดเผยถึงเหตุผลเพื่อมาเดินหน้าทำความรู้จักกับนักร้องสาวแต่ก็ต้องยอมรับผ่านสื่อแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าสถานะก็คือพี่น้องในวงการเท่านั้นคุณค่ะ
แต่มิ้นท์กับแก้วเนี่ยหน้าคล้ายกันนะเอาจริง คล้ายสไตล์เดียวกันเลย คล้ายๆขาว
ก่อนที่สาวแก้วเขาก็จะโพสต์บ้าง

ด้วยฝีมือการถ่ายของฝ่ายชายเออ

ผู้ชายแมนผู้ชายจริงผู้ชายลุยส่วนใหญ่

ไม่ค่อยลงรูปผู้หญิงด้วยถ้าไม่สำคัญจริง
อกจากมีอีกโมเมนต์หนึ่งคือแฟนบังคับให้ลงคือต้องลง

อาจจะต้องมีความพิเศษของแก้วกับท็อปแน่
อันนี้คือแก้วลงรูปที่ท็อปถ่ายทั้งหมด

เมื่อเช้าที่ฉันเข้าไปดูในอินสตราแกรมของท็อป
จะกำลังหัดถ่ายภาพอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอันนั้นคือท็อปลงเป็นชัดเจนว่าเออ happy birthday
ว่ากันไปก็ไม่ได้ว่าลงแก้วคนเดียว

ล่าสุดเพจดังอย่างแหวกม่านดารา

เขาเปิดประเด็นออกมาว่าพระเอกวิกน้อยสี
เดินจูงมือกระหนุงกระหนิงกับนักร้องสาวฝั่งลาดพร้าว

คือพี่น้องกันทำไมต้องจูงมือกัน

ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนให้สงสัยว่า
มีการตีท้ายครัวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด

คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองค่ะ
มีเปิดประเด็นแล้วก็ทิ้งท้าย
ถ้าตีท้ายครัวเพื่อนรักหักเหลี่ยมนี้ใครเพื่อนใครอะ
คุณแก้วกับคุณมิ้นก็ไม่น่าจะใช่เพื่อนกัน

ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเศร้าไม่มีรูปอะไรแบบดาร์กอะไรเลย

ก็สวย เลือกได้ ก็เขาสวยเนาะ